พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงแรม
ขออภัยนะคะโรงพยาบาลแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีนะคะ
คุณแม่ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณจิตสุภาท้องพิมารอายุสามสิบสามปีค่ะ
พาลูกสาวอายุสิบห้าปีเป็นโรคชักเกร็ง
เดินทางไปที่โรงพยาบาลจุดแรกที่จะต้องเข้าไปคือห้องฉุกเฉิน
พอเข้าไปปุ๊บไปเจอพนักงานเปรย์ค่ะ
พนักงานเปรย์เนี่ยทักด้วยประโยคที่ทำให้คุณแม่เนี่ยฉุนขึ้นมากเลย
ประโยคที่ทักคือทำไมไม่รำหรือคลานมาเลยล่ะ
จีบมาทำไมเพราะช่วงน้องช่วงที่น้องมีอาการชักเกร็งเนี่ยมือจะจีบแบบนี้ไงคะ

อาการปกติของเขาเนี่ยนะคะซึ่งเขากำลังป่วยอยู่
หน้าที่ของพนักงานเปรย์คือการเอาเปรย์มารับน้องเพื่อที่จะเอาไปให้คุณหมอ
ใช่เอาไปให้คุณหมอรักษาในห้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
แต่เขากลับมาพูดแบบนี้ทำให้คุณแม่บอกมันใช่เวลาเล่นไหมตอนนั้นน่ะ

แต่อย่างไรก็ตามพนักงานเวรคนนี้ก็ทำหน้าที่
ก็คือพอพูดเสร็จแล้วก็รีบเอาตัวลูกสาวของเธอเข้าไปในห้องฉุกเฉินนะคะ
แล้วก็เข้าเวรไปจนถึงเที่ยงคืน
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปดูความคืบหน้าในคดีนี้ในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นข่าวออกมาแล้วนี่นะคะ
ที่โรงพยาบาลแหลมชะบังชนบุรีทีมข่าวของเราได้พบกับนายแพทย์
ราเมศอำภัยพิษผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมชะบังค่ะ
พอโรงพยาบาลบอกกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
จริงแล้วเนี่ยพอก็เพิ่งจะทราบข่าวพร้อมกับสื่อนี่แหละ
เบื้องต้นยังไม่ได้ทำการสอบสวนบุรุษพยาบาลคนนี้
แต่อย่างไรก็ตามจะมีการสอบสวนอย่างแน่นอนนะคะ

ตอนนี้เท่าที่ดูก็คือได้ทราบจากข่าวนะก็ยังไม่
ยังไม่ได้ทำการสอบหาข้อเท็จจริงอะไรนะครับนะฮะ
เพราะว่าเพิ่งทราบจากข่าวเมื่อกี้นี้นะครับนะฮะ
แต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเผื่อว่ากรณีนี้ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนั้นจริงขึ้นมา
มันก็เป็นลักษณะของการให้บริการ ที่ไม่เหมาะสมนะครับนะ

ซึ่งก็ถ้าเป็นจริงในลักษณะนี้นะ
ก็ถือว่ามันเป็นการที่จะพูดจากันไม่เหมาะสมไม่สมควรนะ ก็

ผอโรงพยาบาลกล่าวเพิ่มเติมนะคะ

เจ้าหน้าที่เวรเปรย์คนนี้กระทำความผิดจริง
ทางโรงพยาบาลจะมีบทลงโทษค่ะ
โดยโทษจะเริ่มตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือน
ทั้งตัวของผู้กระทำผิดเองและบริษัทต้นสังกัดด้วยนะคะ

ผู้นี้เป็นพนักงานของบริษัทที่ทางโรงพยาบาล
จ้างมาอีกทีหนึ่งหรือว่าอัลซอสนั่นเอง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องเริ่มต้นจากการว่ากล่าวตักเตือนนะ